มาดูกันต่อนะคะกับครูใหญ่คนนี้คุณเอ๊ละอองฟองค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นคนที่ดูแลนะคะ
แต่ว่าดราม่าก็เยอะเชอรี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบห้ามมีแฟน
เขาจะสอนยังไงรวมไปถึงเรื่องข่าวต่างมากมาย
บางทีก็โยงเอี่ยวไปการเมืองอีกนะคะ
ครูเอ๊ลองฟองก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาทำหน้าที่เป็นแบบครูใหญ่เลย

ครูเอ๊ลองฟองเนี่ยเปิดใจเกี่ยวกับน้อง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เลยค่ะ

คือเราจะมีคลาสหนึ่งครับที่แบบว่าพี่จะนั่งโต๊ะอันหนึ่งแล้วก็มีโต๊ะแล้วมีห้อง
เด็กก็จะมาทีละคนแล้วบนนั้นก็จะมีตั้งกระดาษทิชชู่ไว้อันหนึ่ง
เราก็คอยให้กำลังใจเขาปรับทัศนคติเขาดึงเขากลับมาบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งก็คล้ายจิตแพทย์เบา
หลายคนที่เป็นโอตะที่น่ารักน่ารักนะครับก็สนับสนุนน้องๆจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าน้องๆก็พยายามเต็มที่แล้วก็รักแฟนคลับทุกคนมากๆการเดินไปด้วยกันอย่างที่บอกเราก็ต้องซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน
นับสนุนซึ่งกันและกันโดยเฉพาะไม่ใช่แค่เงินนะสนับสนุนความรู้สึก support กันนะ support กันสำคัญแล้วอันเนี้ยมันก็จะ grow on ต่อไปได้ไกลๆ ครูเอเล่าให้ฟังด้วยนะคะบางทีก็มีเอาพูดตรงๆดาราพระเอกพระเอกมาจีบนะ ก็ต้องสอน น้อง ว่าเออ มีฟงมีแฟนอะมันไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะอา เพราะน้อง ๆน่ารักอะ